เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของ
ผลสำรวจความคิดเห็นในการเลือกตั้งสสหกหกกันหน่อยนะฮะ
เลือกตั้งเนี่ยแหละครับใครดีใครโดนแบบไหนอย่างไรเชื่อว่า
ท่านผู้ชมก็มีความเห็นมีความรักมีความชอบ
อยู่ในใจท่านเองอยู่แล้วแต่ผลสำรวจความคิดเห็นต่าง
ที่ออกมาในเรื่องของการเลือกตั้งก่อนหน้านี้หรือหลังจากนี้
เป็นต้นไปหรือวันเลือกตั้งเหมือนที่เราเห็นกันนะครับปิดหีบ
ปุ๊บห้าโมงเย็นปั๊บผลออกมา ตรงไม่ตรงอย่างไรใช่ไม่ใช่อย่างไร
และณขณะนี้แนวโน้มของการเมืองไทยเรื่องการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไร
ผมคุยกับสองสำนักโพลที่เชื่อว่าได้รับความเชื่อถือจากประชาชนคนไทยมาตลอด
ในช่วงการเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมานะครับ
เฉลยทรัพย์นะครับท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการ
สวนดุสิตโพอีกท่านหนึ่งนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์
คิดเห็นนิดาโพลนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดี
อาจารย์สุขุมนะครับอาจารย์สุวิชานะครับโอ้โหช่วงนี้เลือกตั้ง
ต้องบอกว่าสี่ปีมาถึงกันอีกแล้วครับเป็นยังไงบ้างฮะคึกคักไหมฮะ

ซึ่งถ้าว่ากันจริงๆก็คึกคัก
มันไม่ใช่คึกคักเพราะว่าบรรยากาศที่ได้มีการเลือกตั้ง
แต่มันคึกคักมาทุกภาคส่วนเลยนะครับ
โดยเฉพาะประเด็นของประชาชนเนี่ย ครับ
ก็อาจจะบอกว่ามีทั้งเบื่อมีทั้งอยากให้ไปต่อ
มันทั้งจากอะไรมันปรากฏการค่อนข้างชัดเจน นั่นหนึ่งละ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ครับ
ซึ่งเป็นพื้นฐานอยู่แล้วก็อ้างเหตุผลโน่นเหตุผลนี่
แต่ทั้งหมดเนี่ย ตัวขับเคลื่อนก็คือพรรคการเมืองและนักการเมือง
ที่ออกมาเต้นกันเต็มที่อันนี้
มันจึงทำให้บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โหเร้าใจพอสมควรครับ
เป็นเป็นยังไงอาจารย์เต้นเต้นกันเต็มที่อาจารย์สู้
เต้นกันเต็มที่นี่ ทั้งเต้นทั้งการอาจจะบอกว่าย้ายพรรค
หาที่ลงมองอนาคตของตัวเองว่า เอ้ย เราจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
คือมองไปตรงนั้นเลยและที่สำคัญก็คือว่า
อาจจะมีการ เมื่อก่อนนี้ลงเลือกตั้งต้องใช้ทุนตัวเองทั้งหมด
ครับ แต่ตอนนี้บอกเฮ้ยถ้าไปอยู่ตรงนี้เนี่ย
เขามีให้นะ อ่า เอาโทษไอ้นี่ก็รู้กันอยู่แล้วนะ เฮ้ย อุ้ยตายแล้ว
ว่าถ้าสมมุติว่านี่เกรด เอ เคยเป็นแล้วตั้งไปเท่านี้ล้าน นะฮะ อืม
แต่ทางนี้พอสู้ได้ถ้าย้ายเขตอะไรต่างเนี่ยก็ไปอีกราคาหนึ่ง
เรียกว่าเป็นต้นทุนในการที่จะใช้หาเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
อันนี้ที่เขาว่ากันมาใช่ไหมอาจารย์

ที่เหลือจะใช้เกินไม่เกินอย่างไรกรกตไปไล่ตรวจสอบเอานะ
แน่นอน อาจารย์อาจารย์สุวิชาคึกคักไหมฮะเลือกตั้งครั้งนี้
ก็คึกคักทีเดียวนะครับเพราะทุกภาคส่วนตอนนี้ก็ลงไปดูว่า
คือมันเราเราผ่านมาสี่ปีเนาะนะครับว่าไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย
ใครจะมาเป็นนายกใครจะเป็นรัฐบาลนะครับฉะนั้นทุกคนตรงเนี้ย
กำลังเฝ้าจับตามองดูอยู่นะครับ ฝั่งก็คือพูดง่ายๆคือว่า
ฝั่งรัฐบาลเดิมนะครับก็พยายามจะสู้เพื่อจะยื้ออยู่ต่อ ครับ
นะครับฝั่งฝ่ายค้านก็พยายามจะสู้เพื่อเข้าไปสู่อำนาจให้ได้ อืม
นั้นต่างฝ่ายต่างก็สู้กันนะครับก็อย่างที่อาจารย์สุขุมพูดนะครับ
ว่ามันมันมีหลายประเด็นมีหลายกระแสมีหลายรูปแบบนะครับ
ที่ต่อสู้กันอย่างที่สู้กันทุกวันนี้นะครับ
ที่ผมเคยพูดอยู่เป็นประจำว่า ปัจจัยที่ทำให้คนเราหรือทีมหรือผู้สมัครใดเนี่ย
ชนะการเลือกตั้งเนี่ยมันมีสี่ปัจจัยหลักที่สำคัญ ยังไงฮะ
อันแรกคือกระแส กระแสก็เนี่ยโพลของผมโพลของอาจารย์สุขุม ครับ
นะครับหรือโพลอื่นๆนะครับอันนี้คือกระแสดูว่าพรรคใครนำ
เอ่อใครล่ะนายกคือใครอันนี้กระแส ปัจจัยที่สองเนี่ยคือตัวนโยบาย ครับ
มีนโยบายอะไรแปลกใหม่ไหมโดนใจไหม
หรือว่าแจกแล้วรวยกันทั้งชาติเลยก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อยู่ดีปุ้งนโยบายออก มาอย่างนี้ใช่ไหม นะครับ อ่านะครับนะแล้วก็
อันที่สามเลยเนี่ยผมใช้คำว่าตัวบุคคล
ตัวบุคคลก็คือเรื่องของมาจากบ้านบ้านใหญ่ไหม

รือเปล่า นะครับ ปัจจัยสุดท้ายเลยเนี่ยผมเรียกมันรวมๆว่าทรัพยากรทางการเมืองครับ
ทรัพยากรทางการเมือง มันรวมทุกอย่างครับ
เอาละครับคุณภาคภูมิก็เข้าใจนะ แถวแถวบ้านผมเขาเรียกกระสุนใช่ป่ะไม่รู้
แต่ทีนี้แต่ละเขตพื้นที่มีน้ำหนักไม่เท่ากัน กรุงเทพมหานคร สามสิบสาม เขตนะครับ กับ ครับ
ผมบวกเมืองใหญ่ให้อีกสักหนึ่งนิดหนึ่งสักประมาณสักเจ็ดเขตก็ได้อะ
รวมแล้วไปประมาณ สี่สิบ เขต สี่สิบ เขตเนี้ยผมเชื่อว่ากระแสกับนโยบายพรรค ครับ
จะเป็นปัจจัยในการตัดสินใจของคนว่าจะเลือกใคร ที่เหลืออีก สามร้อยหกสิบ เขต
นะครับ ตัวบุคคลกับ ทรัพยากรทางการเมือง
ไม่เอาทรัพยากรทางการเมืองมาขึ้นก่อนเหรอ ไม่เป็นไรครับ
ไปทีหลังก็ได้ครับ เออ ครับทรัพยากรทางการเมือง นะครับ
กับตัวบุคคลเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินใจแต่ทั้งสี่อย่างมีน้ำหนักเหมือนกันหมด

เพียงแต่ว่าสามร้อยหกสิบเขตเนี่ยทรัพยากรทางการเมืองกับตัวบุคคลเนี่ยสำคัญ
ครับ อาจารย์สุขุม มองมองเหมือนกับอาจารย์สุวิชาไหมฮะว่า
สอดคล้องกันนะครับแต่ผมจะให้ว่าสามร้อยกว่าเขตนั่นแหละ
ผมขอทรัพยากรมาก่อนนะครับเพราะว่ากระแสต่างๆตอนนี้เนี่ย
อย่าลืมนะเรามาเลือกตั้งช่วงเศรษฐกิจที่อาจจะบอกว่าตกต่ำจริง
ทุกคนนี้อาจจะบอกว่า อยากใช้เงินอยากได้เงิน นะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพอถึงฤดูการเลือกตั้งไอ้บรรยากาศเดิมๆที่พยายามจะล้างนะ
ว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะไรเนี่ยพยายามจะไม่ให้มีมันกลับมาอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นพอประเด็นต่างตรงนี้แล้วเนี่ย

มองไปถึงเรื่องของทรัพยากร
ในเรื่องของการที่บอกว่าจะมี
ถึงแม้ว่ากฎหมายจะบอกว่าใช้ได้แค่นี้แค่นี้
การหลบเลี่ยงมันก็มีอยู่นะครับ
คือเขาเขาก็มีวิธีการของเขานั่นแหละ ใช่ครับ
คือคือเขาเขามีวิธีการในการทุ่มทรัพยากรทางการเมืองลงไปสู่การเลือกตั้ง
ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรในรูปแบบใดก็ตามนะนะครับแล้วก็ใช้อย่างไรใช้ในเชิงกลยุทธ์อย่างไร
ใช้ให้มันโดนเป้าใช้อย่างไรให้มันเกิดประสิทธิผลสูงสุด เขาก็มีวิธีการทำของเขาแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อาจารย์อย่างนี้แล้วมันเอาละโอเคละอันนั้นก็เขาก็หวังผล
คือวันเลือกตั้งใช่ไหมมีเลือกตั้งล่วงหน้าเจ็ดพฤษภาคมกับวันลงคะแนน
วันเลือกตั้งใหญ่สิบสี่พฤษภาคมแต่ในแง่ของการทำโพล
ของสำนักโพลจะเป็นสวนดุสิตโพหรือว่านิด้าโพลเนี่ย
พอมันมีเรื่องของกระแสในกรุงเทพหรือว่าหัวเมืองใหญ่
อย่างที่อาจารย์สุวิชาบอกหรือว่า ทรัพยากรหรือว่ากระสุนอะไรต่างนานา
ที่อาจารย์สุขุมบอกเนี่ยเวลาเราไปทำโพลเราไปถามเขาเนี่ย
เขาตอบตามอะไรฮะเขาตอบตามกระแสหรือว่าตอบตามตามกระสุนหรือว่าอะไรยังไง
ซึ่งจริงแล้วถ้า เราสอบถามตามหลักวิชาจริงเนี่ย
เราก็พยายามที่จะสะท้อนออกมาแต่มันจะเป็นความรู้สึกในช่วงเวลานั้น
ว่าเขาชอบใครเขาอยากเลือกใครเป็นเพราะอะไร อืม
แต่ว่าไอ้เรื่องของกระแสกระสุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะมาทำให้ไอ้สิ่งที่เขาตอบเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่
นะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจึงเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับโพลที่อาจจะบอกว่าหน้าแตกอะไรต่าง
มานะครับแต่อย่างไรก็ตามเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็เริ่มที่
จะมีว่ารับแล้วแต่ไม่เลือก นะครับไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันเป็นได้มันก็จะ อืม
ทำให้ว่าเป็นบทเรียนที่สั่งสอนนักการเมืองด้วยนะอ่าถ้าจะแจก
ต่างเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาซื้อได้นะครับ รวมทั้งประเด็นหนึ่งที่อาจจะบอกว่า
ตอนนี้คนแก่คนเฒ่าก็น้อยลงใช่ไหมครับการที่บอกว่ารับมาแล้วเนี่ยจะต้องเลือกเขา
ไม่งั้นผิดศีลผิดคำมั่นสัญญา แต่ถ้ามันเป็น คำมั่นสัญญาที่อยู่บนฐานที่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ อื ม
ก็สามารถที่จะรับได้เพราะฉะนั้น พรรคการเมืองหลายๆพรรคก็บอกว่า
ถึงช่วงเวลารวยแล้ว รับไปเถอะแต่จะเลือกใครอย่างไรนั้น
ให้ใช้ดุลพินิจของแต่ละคนอืม
เพราะฉะนั้นการแจกอะไรต่างๆในภาวะปัจจุบันว่า
รอบแรกเนี่ยโยนลงน้ำไป นะฮะ ครับ
ทุกคนทุกพรรคหรืออะไรก็แล้วแต่หรือบางพรรคเนี่ยโยนไป
แต่ว่ามันจะสู้กันระยะที่ใกล้ขึ้นมานะครับเหลืออีกครึ่งเดือน
เหลืออีกเจ็ดวัน หรือแม้กระทั่งคืนหมาหอน นะครับ อ่า
ไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของ ทรัพยากร การเลือกตั้งเนี่ย
มันเด่นชัดขึ้นครับ อืมแต่ส่วนมากแล้ว

น้อยใช่ไหมอาจารย์สุวิชาหรือว่า สองสองสามวันสุดท้ายครับ

ก็จะวิ่งกันไปตามความรู้สึกนึกคิดนะครับ

คิดณสามวันก่อนเลือกตั้งจากอีกแบบหนึ่งก็ได้
เพราะขึ้นอยู่กับว่ามีอะไรเข้ามากระทบมีปัจจัยอะไรเข้ามาบ้าง
เช่นเช่นสมมุติว่า สมมติบางในเขตเมืองปัจจัยกระแสอาจจะแรง
ตัดสินใจ วิ่งไปตามกระแสหรือชอบนโยบายนี้
อาจจะวิ่งไปตามนโยบายนี้หรืออยู่ในเขตต่างจังหวัดชนบทหน่อย
ก็อาจจะมองอะเผอิญมีทรัพยากรทางการเมืองมา
นะครับเขาทุ่มลงมาก็เลยรู้สึกเออคงต้องวิ่งไปตามทรัพยากรทางการเมือง
อันนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่นะครับ
ซึ่ง คะแนนเนี่ยนะครับแน่นอน ในช่วงนี้อาจจะเป็นแบบหนึ่ง ครับ
วันก่อนการเลือกตั้งอาจไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ครับ
อ่าคือถ้าเกิดว่าจะย้อนไปการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่ทั้งนิดาโพกับศูนย์ดุสิตโพได้ทำเนี่ย

เมื่อ ปีที่แล้ว

ผลที่ออกมาถ้าอันนั้นก็คือในกรุงเทพ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์บอกกันก็คือเป็นเรื่องของกระแสกับนโยบาย

ผลที่ออกมาในวันที่แบบปิดหีบเลยนะ
หีบห้าโมงเย็นเลยหรือว่าจะตั้งแต่สำรวจครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมาจน
วันเลือกตั้งวันสุดท้ายของผู้ว่ากรทมเนี่ย

ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่อาจจะเป็นปัจจัยบวกสำหรับโพล
ตรงที่ว่าคู่แข่งเนี่ยมันค่อนข้างจะเห็นกันอยู่ว่าใครนำ
สำหรับผู้ว่าก ทม อ่า ทำ มาตลอดสำหรับผู้ว่า กทมหนึ่ง สอง สามเนี่ยพอจะรู้แล้ว
ตอนนั้นอาจารย์ชัดชาติดรเอสุชัชวีคุณวิโรธก้าวไกล
คุณสกลทีอิสระดรท่านผู้ว่าอัศวินพลเอกอัศวิน
และประกอบกับการที่ว่าสำนักโพลต่างๆทำโพลมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกัน
นะครับมันอาจจะแตกต่างกันแค่ลำดับสองลำดับสาม นะครับที่สลับกันไปสลับกันมา อืม
แต่ว่าท้ายที่สุดจริงๆเนี่ย เรื่องของกระแสต่างๆเหล่านี้มันออกมาตรง
แต่ถ้าจะบอกว่าทำโพลในกรุงเทพเนี่ยง่ายไหมง่ายกว่าต่างจังหวัดเยอะ นะครับ อืม
เพราะเหตุที่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายนะครับหรือเรื่องของไอ้ปัจจัยที่เกี่ยวกับกระสุนต่างๆเนี่ยมันมันมีผลไม่มากนะครับมีผลบ้าง
แต่เราก็จะต้องดูว่าไอ้สิ่งต่างๆที่ปรากฏออกมาเนี่ย ถ้ามันโดนใจคนกรุงเทพไงไงก็เลือก
นะครับแล้วคนกรุงเทพเนี่ยอาจจะบอกว่า รู้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนใจเนี่ยน้อยมาก อ่า
นอกจากว่าโดนกระแสอะไร จังๆนะครับ

เราบอกว่าอาจารย์ชาติชาติได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

นะครับวิ่งมาคนเดียวตลอดหนึ่งปี
ตั้งแต่เก็บ ข้อมูลเรื่องผู้ว่านะครับ
จนถึงวันเลือกตั้งแกก็วิ่งคนเดียววิ่งวิ่งอยู่คนเดียวคนอื่นก็เดินตาม
เอาสั้นไม่ใช่วิ่งตามนะครับนะ
ฉะนั้นอย่างที่บอกว่าในกรุงเทพเนี่ยปัจจัยภายนอกเนี่ย
ปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบุคคลหรือว่าเรื่องของตัวทรัพยากรทางการเมืองเนี่ย
มันมีผลน้อยมากนะครับกระแสต่างหากที่มีผลมากในกรทม.
ไม่ต้องเอาอะไรมากคุณภาคภูมิคุณภาคภูมิลองนึกว่า

ผมถามว่าตั้งแต่คุณภาคภูมิเคยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยในชีวิตเนี่ย
ถึงปัจจุบันจำได้ไหมครับว่าสสกรุงเทพคือใครบ้างที่อยู่ในเขตคุณภาคภูมิ

ฉะนั้นไอ้ตัวบุคคลเนี่ยไม่มีผลเลย

แต่กระแสในแต่ละครั้งที่ไปลงคะแนนเนี่ย

แต่ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยเขาเป็นเรื่องของตัวบุคคล
คนบ้านใหญ่บ้านใหญ่อย่างเงี้สมมุติ

สมมุติว่าสมมุติยี่สิบปีก่อนเคยเลือกพ่อ

แต่ปีนี้เลือกหลานแต่สกุลเดียวหมดเลย
เอาละทีนี้เดี๋ยวผมขอพักครู่เดียว
งั้นช่วงหน้ากลับมาการทำโพลเลือกตั้งหกหกซึ่งไม่ใช่แค่กรุงเทพแน่นอนนะฮะสี่ร้อยเขตทั่วประเทศ

ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะเรื่องโพลเลือกตั้งหกหกนะครับ
กับสองสำนักโพลนะครับอาจารย์สุขุมเฉลยทรัพย์จากทางสวนดุสิตโพ
อาจารย์สุวิชาเป้าอารีจากนิด้าโพลนะฮะ
อาจารย์ครับทั้งทั้งสองสำนักโพลทำโพลเรื่องเลือกตั้งหกหกมันมากี่ครั้งแล้วฮะ

จริงแล้วเนี่ยการที่จะทำคนเลือกตั้งเนี่ยมันก็ต้องอาศัยข้อมูล
ต่างๆพื้นฐาน ครับ นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำลักษณะของจังหวัด
ก็ดีของเขตก็ดีเนี่ย ทำมา ตลอดระยะเวลาก่อนเลือกตั้งเนี่ยปี
กว่าแล้ว นะครับแต่ก็จะเป็นลักษณะว่า นิยมพรรคใดนะครับ ถ้าจะเลือก
เนี่ยจะเอาผู้สมัคร พักใด นะครับซึ่งตอนนั้นตัวบุคคลยัง
ไม่รู้นะครับ เราก็จะใช้ว่า ผู้สมัครจากพรรคนี้ผู้สมัคร
จากพรรคนี้อะไรต่างๆที่คาดการณ์กันว่าจะลง ตรงนั้นก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานเพื่อที่จะดูว่า พอก่อนยุบสภา นะครับก็ทำอีกครั้งหนึ่งครับ
เริ่มที่จะรู้ตัวคนเริ่มที่จะประกาศของแต่ละพรรคแล้วนะครับก็ลงต่างๆทั้งหมด
แล้วก็ณวันนี้ ก็ทำหลังจากที่ประกาศรายชื่อของแต่ละพรรคแล้ว
อืม นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำเป็นในลักษณะที่ว่าพรรคชอบพรรคอะไร
ตรงนี้ก็เท่ากับบัตรหนึ่งใบละ นะครับแล้วก็ตัวคนที่จำแนกตาม ครับ
เขต อันนี้ก็พอจะได้ตรงนี้ออกมานะครับ และพอหาเสียงไป
พูดง่ายๆคือว่าพอหลังสงกรานต์เนี่ย ก็จะลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ พอจะคาดการณ์ได้ว่าในแต่ละพรรคเนี่ย
จะมีอะไรเท่าไหร่เพราะเขาเริ่มหาเสียงแล้ว นะครับ อืม
เริ่มอาจจะบอกว่า สี่ข้อของอาจารย์นพดลเนี่ย
โทษของอาจารย์สุวิชาเนี่ยนะ มีอะไรต่างบ้างเนี่ย
นะครับก็เริ่มที่จะออกฤทธิ์อะ
นะครับก็เริ่มที่จะตัดสินใจได้ว่าเลือกอะไรต่าง
นะครับพอจากนั้น ก็จะไปถึงเรื่องของการที่จะสรุปสุดท้าย
เพื่อที่จะเตรียมเปิดในวันที่สิบสี่พฤษภาว่าใครจะเข้าวิน
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนระยะในการทำโพลต่าง
คือที่ทำแล้วก็เผยแพร่ไปแล้วเนี่ยมีก่อนยุบสภา
แล้วก็หลังหลังยุบสภาแล้วก็ช่วงสมัครอันนี้เผยแพร่ยังฮะ

อย่างก็คือเดี๋ยวหลังสงครานเดี๋ยวจะได้เห็นกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ที่แน่นอนก็คือ เจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้ง

เดี๋ยวจะให้อาจารย์ทั้งสองท่านเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ
เหรออาจารย์ฮะอาจารย์สุวิชานิด้าโพลทำมากี่รอบกี่ครั้งแล้ว
เราทำมาเยอะเลยนะครับแล้วจริงแล้วเนี่ยนะครับ
เราทำอันหนึ่งที่เป็นโพลประจำ ของเรานะครับ
ก็คือคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาส ออกทุก สาม เดือน
เราทำมาตั้งแต่ถ้าผมจำผิดนะทำมาตั้งแต่ปลายปีหกสองมั้งครับ
นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่อยนะครับนะ พอเลือกตั้งเสร็จปลายปีหกสองทำเลย

เราเริ่มครั้งแรกเลยแล้วจากนั้นก็ทำเรื่อยทุกสามเดือน
ทุกสามเดือนนะครับมาจนถึงครั้งล่าสุดเลยก็คือ
ธันวาคมหกห้า ครับ นะครับเราเรียกว่าครั้งที่สี่ทับหกห้านะครับ
จากนั้นแล้วเนี่ยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ
ระหว่างปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจากมันใกล้เลือกตั้งนะครับ
มันเราเราเริ่มได้กลิ่นเลือกตั้งโชยเข้ามาแล้ว ครับ
เราก็เลยทำเพิ่มเติมนะครับก็คือทำเพิ่มเติมรายภาค
ตั้งแต่เมื่อตุลาปีที่แล้วนะครับเป็นภาค
ไล่มาตั้งแต่ภาคอีสานกรุงเทพมหานครภาคใต้อะไรเหล่านี้เป็นต้น
ทั้งหมดหกภาคนะครับ เอ่อมาจนถึง
พอเข้ามาปีนี้นะครับ เราก็เน้นไปที่รายจังหวัด
นะครับก็ไปหลายจังหวัดละ ไล่ตั้งแต่นครราชสีมานะครับ ครับ
ชลบุรีนครศรีธรรมราชอุดรต่างๆเหล่านี้จนกระทั่งจังหวัดล่าสุด
เมื่ออาทิตย์ที่ที่ผ่านมาก็เป็น อ่าอาทิตย์ที่ผ่านมา อ่า
เป็นอุบลราชธานีนะครับแต่อย่างหนึ่งที่เราทำ
คือศึกเลือกตั้งหกหกครั้งที่หนึ่ง เพิ่งออกมาเมื่อกลางเดือนมีนา นะครับ
เดี๋ยวเราจะมีอีกสองครั้ง ศึกเลือกตั้งหกหกครั้งที่สองจะออกวันอาทิตย์ที่สิบหกเมษา ครับ
นี่อีกสองวัน ครับอ่าครับผมระหว่างที่ทุกคนสาดน้ำกันก็
ถ้าเบื่อจากสระน้ำก็เอาโพลมานั่งดู นะครับ จากนั้นแล้ว
ถ้าชอบใจก็สาดน้ำ ให้ อาจารย์สุวิชา ถ้าตอนไหนก็สาดไป นะครับนะครับ
จากนั้นแล้วเนี่ยนะครับวันที่สาม วันที่สามพฤษภา ครับ
อืม นะครับนิด้าโพลก็จะเผยผลโพลศึกเลือกตั้ง หกหก
ครั้งที่สองนะครับซึ่งอันนั้นวันนั้นจะเปิดเผยตอนเที่ยง
เราจะจัดดีเบต ผู้สมัครสสกทมเขต สิบ
เฉพาะเขตที่อยู่ในพื้นที่บางกะปิ นะครับ

ส่วนหลังจากนั้นแล้วเนี่ยไม่มีอะไรละ เราก็ทำโพงเราต่อ
แต่ พอละไม่พูดละผม ต้องเก็บต้องเก็บเอาไว้ก็คือ
ก่อนวันที่สิบสี่พฤษภาคมเจ็ดวันล่วงหน้าเจ็ดวัน
เขาจะห้ามทำโพล ใช่ครับพอวันที่สามวันที่สามเนี่ย
ผมผมเผยเผยผลโพลใช่ไหม วันที่สี่วันที่ห้าผมยังพูดอยู่ อ่า
พฤหัสศุกร์สองวันยังพอพูดได้ พอวันศุกร์ที่หกปั๊บเนี่ย
ผมหยุดละ เพราะว่าไอ้เจ็ดวันเนี่ยจริงๆมันควรต้องเริ่มวันที่เจ็ดแต่ผมกลัวคนนับเลขไม่ตรงกับผม ใช่ครับ อ่า อ่าทีนี้ผมกลัวคนนับเลขไม่ตรงกับผม ผมเลยขอเริ่มแต่วันที่หกกันที่ไม่พูดแล้ว วันเสาร์ วันเสาร์เนี่ยตั้งแต่เสาร์ที่หกเนี่ยผมยังไม่พูดโพลเลยแต่ว่าเราทำโพลให้เราทำ เก็บวันที่เจ็ดวันอาทิตย์ ใช่ไหมวันเลือกตั้งล่วงหน้า อ่า อืม ก็คือวันวันเสาร์ วันเดี๋ยวอ่า ไว้รอไปเปิดเผยหลัง
จากปิดหีบวันที่ สิบสี่ ตอนห้าโมงเย็น ปึ้งสวนดุสิตโพลนิด้าโพลก็จะออกมาแล้วว่าเป็นยังไง แต่มันไม่ใช่ exit poll ใช่ไหมฮะ ครับผม ใช่ครับ ของเราไม่ครับของเราเก็บก่อนล่วงหน้า
ก็คือผลสำรวจหน้าหน่วยลงคะแนนใช่ไหมฮะ
คือประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของกฎหมาย

บางคนก็จะไปจี้ขนาดนั้นนะครับ
นะครับเขาบอกอ้าวก็วันเลือกตั้งอะเขาไม่ได้บอกว่าเลือกตั้งล่วงหน้านี่สามารถที่
จากค่าใช้จ่ายที่สูงแล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่า กรณีที่ถามหน้า
หน่วยเลือกตั้ง แล้วก็มีการพูดอะไรต่างๆออกมาเขาบอกอันนั้น
เป็นการสื่อสารที่บอกว่าเขาจะเลือกใครอะไรยังไง นะครับโดย
เพราะถ้าคนถามแล้วตอบออกมาหรืออาจจะตอบให้คนอื่นได้ยิน

คือตามกฎหมายเนี่ยบอกว่าห้ามเผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็น
หรือว่าโพลในช่วงเวลาเจ็ดวันก่อนถึงวันเลือกตั้ง

ก่อนห้าโมงเย็นด้วยวันวันเลือกตั้งเนี่ย
แต่ทางสำนักโพลเนี่ย
บอกว่ามีคนบอกว่าไอ้การที่มีคนมาหน้าหน่วยแล้ว
ลงคะแนนให้ใครครับ สมมุตินะคนบอกอ๋อลงให้ในกอ
อันเนี้ยมีคนตีความว่านั่นคือการเผยแพร่ เพราะฉะนั้น Exit Poll ก็ก็ไม่ทำ การเผยแพร่ผลโพล ทางนิด้าเราไม่เคยทำอยู่แล้ว Exit Poll อ่านิด้าไม่เคยทำอยู่แล้วศูนย์ Exit Poll เคยทำ อ่า แล้วแล้วทีนี้ถ้าถ้าเราทำไว้เนี่ย อาจารย์ เคยทำตั้งแต่ยังไม่มีกฎหมาย นะฮะ
วิชาบอกว่าเจ็ดวันที่ว่าจะไม่พูดแล้วอันนั้นคือการแสดงความเห็นใช่ไหมฮะ แต่ ครับผม
ไม่สมมุติอะเลือกตั้งคือสิบสี่พฤษภาคม เราไปสำรวจเราไปเก็บ
ข้อมูลจากประชาชนวันสุดท้ายคือวันไหนฮะ ทำได้ตลอดแหละครับตราบใดที่ไม่เปิดเผย อ่า
นิด้าบอกทำได้ตลอด เพียงแต่ไม่เปิดเผย อาจารย์สุขุมฮะ ทำได้ ไม่เปิดเผยทำได้ตลอดครับ ก็
เพราะว่าถ้าจากนั้นเนี่ยมันกลัวว่ามันไปหลุด เผยแพร่ด้วยวิธีการอย่างไรก็ตาม
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ฮะแล้วผลที่ออกมาในวันที่
โมงเย็นแล้วปิดหีบปึ้งออกมาเนี่ย มันจะตรงหรือจะคลาดเคลื่อนไหม ซึ่ง
ตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยข้อมูลเนี่ยประกอบหลายๆส่วนแน่นอนการที่สำรวจมาต่างๆทั้งหมดจะรู้ว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม
มันมีการผันแปรด้วยอะไรมากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับผมก็เห็นด้วยว่า สองสาม วันก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันก็ผันแปรได้ด้วยปัจจัยอื่นๆ เยอะแยะเลย อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้การคาดการณ์กันต่างๆเหล่านี้เนี่ย
มันต้องเอามาเป็นองค์ประกอบในการที่จะวิเคราะห์โพลต่างๆเหล่านี้ด้วย

แต่ต้องระมัดระวังไอ้ตัวแปรแทรกซ้อนอื่น
ที่เข้ามาที่มันอาจจะทำให้อันดับเปลี่ยนได้ นะครับ ครับ
และโดยเฉพาะถ้ามีกระแสอะไรต่างๆที่เข้ามาเนี่ยอยู่นอกเหนือการควบคุม

มันคิดคิดเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์ถ้าเกิดว่ามันจะ
ถ้าตรงนั้นก็ประมาณบวกลบ หลายหลายคนก็บอกว่าเจ็ด
เพราะฉะนั้นถ้านำกันอยู่เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็มีโอกาสพลิกได้
แต่ถ้าทำเยอะกว่านั้นมันก็โอกาสมันก็น้อย

อาจารย์สุวิชาคิดว่าผล

คือคืออย่างนี้ครับเอาเป็นว่าอย่างนี้

โอกาสเปลี่ยนแปลงน้อยมาก นะครับโอกาสเปลี่ยนแปลงน้อยมาก
โอกาสที่ว่า สองวันสามวันก่อนการเลือกตั้งจะมีการเปลี่ยน
ใช่ครับมันอาจจะมีบ้างแต่มันคงไม่มีถึงขนาดทำให้แบบโอ้
สั่นสะเทือนโพพลิกเกี้ยงไม่เหลืออะไรเลยไม่ใช่ขนาดนั้น ครับ
นะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยคะแนนค่อนข้างจะ คงที่นะครับ
หมายความว่าคือผมเชื่อว่าคนกรุงเทพส่วนใหญ่ก็ตัดสินใจแล้วล่ะนะครับ
ว่าจะวิ่งไปทางไหนนะครับอาจจะต้องรอสักสักสอง
ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก่อนการเลือกตั้งผมว่าเขาตัดสินใจหมดแล้ว
ครับเขารู้แล้วเขาควรจะวิ่งไปทางไหนกันนะครับจะมีแค่ไม่กี่คนหรอก
ที่ยังไม่มั่นใจว่าจะเลือกทางไหน ฉะนั้นในกรุงเทพเนี่ยผมเชื่อว่า
โอกาสเปลี่ยนแปลงโอกาสพลิกเนี่ยน้อย นะครับ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ย
ทางนิดาโพลเราเลยตัดสินใจ ว่าเราจะทำโพล
ที่ทำแน่ๆเลยคือเราจะทำลาย สามสิบสาม เขตกทมทั้งหมด

แต่ละเขตนะครับใครจะได้เอ่อเปิดแชมเปญ
นะครับใครจะนั่งซึมนิดนึงนะครับ นะครับ

จากภายนอกนะไอ้ปัจจัยที่สามที่สี่เนี่ย

เพราะว่าความพลิกผันมันเยอะใช่ไหม

คืนหมาหอนคืนสุดท้ายด้วยซ้ำ

แต่ณขณะนี้ณวันนี้ที่เราคุยกันในช่วงสงครานแบบนี้
ที่สำรวจกันมาเดี๋ยววิเคราะห์กันหน่อยนะฮะ
ว่าดูแล้วแต่ละพรรคเป็นยังไงบ้างแนวโน้มต่าง ครับ

ถ้าเกิดเขารวมกันแล้วเนี่ยแล้วมีฝั่งไหนได้เกินสองร้อยห้า

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะครับกับอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะ
จากนิดาโพแล้วก็สวนดุสิตโพนะครับ

คือที่สำรวจกันมาเนี่ยดูแล้วอันดับหนึ่งอันดับสอง
คะแนนนิยมที่มาแทบไม่เปลี่ยนเลยคือเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกล
จากนั้นก็จะเป็นอันดับสามรวมไทยสร้างชาติ
สลับกับ ภูมิใจไทยหรือจะเป็นพักอื่นก็สลับลดหลั่นกันไป
ณขณะนี้คิดว่ายังเป็นอย่างนั้นจะเป็นถึงวันเลือกตั้งไหม
คือเราต้องดูนะเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยอาจจะบอกว่าส
เขตเนี่ยได้ก็คือได้ ตกคือตก คะแนนต่างๆแม้จะเป็นที่สอง ครับ
เฉือนที่หนึ่งถูกที่หนึ่งเฉือนไปนิดหน่อย

อันนี้คือเขตเพราะเขาแยกคราวนี้แยกบัตรสองใบไม่เหมือน

คุณได้ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเอาไปรวมเพื่อคิดเป็นปาร์ตี้ลิสต์

พอไม่รวมปุ๊บตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า
ตัวเต็งของเขตเนี่ย มันมีทั้งเจ้าเก่า เจ้าใหม่ ครับ
แม้ว่าจะแบ่งเขตอะไรต่างๆกันใหม่เนี่ย
เขาก็รู้ว่าเจ้าของเขตพื้นที่เนี่ยคือใคร
มันค่อนข้างที่จะมีตัวเนี่ยชัดเจน
และประกอบกับจะเห็นได้ว่า บ้านใหญ่

เพราะฉะนั้นพอสำรวจต่างๆออกมาเนี่ยอย่างเช่นว่าเขาจะเลือกพรรคใดเนี่ย
อันนี้ค่อนข้างชัดเจน อืม นะครับ ก็เป็นไปตามที่ว่าแล้วแหละ
นะครับนั่นก็คือ ทุกคะแนนมันมี มีผลเนี่ยใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นก็เพื่อไทยมาอันดับหนึ่งก้าวไกลมาอันดับสองนะครับ
แล้วก็ไล่ไล่เรียงไปนะครับแต่พอถึงเขตเนี่ย ครับ
มันค่อนข้างจะยากเพราะว่ามันเหลือหนึ่งเท่านั้นน่ะ
คุณจะได้คะแนนมาเท่าไหร่ก็ตามเขาเอาที่หนึ่ง นะครับ อืม
พอที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่า พักที่เป็นฝ่ายค้านอยู่ ครับ
นะฮะ เพื่อไทย แบ่งกับก้าวไกล อ่า
แค่นั้นนะ แต่ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ย ลุงตู่ลุงป้อม ภูมิใจไทย แถมประชาธิปัตย์อะไรต่างๆอีก
คะแนนมันแบ่งกันต่างๆตัวนี้ออกมา เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าใครนำในแต่ละเขตเนี่ยสาม
กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ย โอกาสเนี่ยสูงละ นะครับ
เพราะว่าไอ้ตัวอื่นอื่นมันจะไปเฉลี่ยกัน ที่ผมพูดอย่างนี้ก็กลายเป็นว่า
พรรคที่คิดว่าเอ้ย คะแนนก็ดีนะแต่มาเป็นที่สองหมดเนี่ย
คุณสสเขตคุณจะมันได้น้อยมากๆนะครับ
ตรงนี้มันจึงเป็นสิ่งที่ว่าเฮ้ยทำไมพักนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยได้เยอะนะ
จะบอกว่าใส่ใจตรงนี้อีกนิดหนึ่ง

หรือต่อให้ถามเรื่องคุณจะเลือกคนไหนเป็นนายกก็ไม่ยาก ไม่ยากครับผม
เพราะคนก็เลือกตามความชอบได้เลย
แต่ถ้าไปถามเขตเนี่ยยากใช่ไหมอาจารย์สุวิชา ยากครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขตโอเคเขาอาจจะบอกว่า เลือกพรรคนู้นพรรคนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าพรรคนู้นจะต้องได้พรรคนี้จะต้องได้นะ
เพราะเวลาเลือกตั้งจริงในแต่ละเขตมันมีปัจจัยเต็มไปหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ที่สำคัญนะครับอย่าเอาไม่ต้องเอาเอาพรรคก้าวไกลก็ได้
ที่แต่ละโพลส่วนใหญ่มาอันดับสองเนี่ยบางคนก็บอกอย่างนี้
อย่างนี้คะแนนน่าจะตามมาอันดับสองตามเพื่อไทยมาสิทั้งประเทศ
ผมบอกไม่ใช่ เพราะพรรคก้าวไกลจะได้อันดับสอง สาม สี่ สอง สาม สี่เนี่ย เต็มทั่วประเทศเลย
อันนี้คือเขต แต่คุณไม่ได้สอสอนะ เขต อาจจะไม่ได้สอสอแพ้ห้าคะแนนก็โดนทิ้งน้ำครับ
ไม่เหมือนคราวที่แล้วที่เอาคะแนนไปคิด สมมติไม่รู้ว่าพรรคไหนได้ที่หนึ่งได้สัก
ครับ นะสี่หมื่นกับห้าคะแนนแล้วสมมุติว่าก้าวไกลมาที่สองได้สี่หมื่นแพ้ห้าคะแนนสี่หมื่นก้าวไกลโยนทิ้งน้ำเลย

แล้วต้องไปดูว่าในบัตรปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยในเขตนั้น
ค่อยเอา ปาร์ตี้ค่อยเอาปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมาคำนวณทีหลัง ว่าอะเขตนั้นได้ปาร์ตี้ลิสต์เท่าไหร่ไปบวกกับทั้งประเทศได้เท่าไหร่เขาเลือกพรรค
รวมแล้วควรได้ควรได้กี่เก้าอี้สำหรับปาร์ตี้ลิสต์แต่สำหรับเขตจบแล้ว
จบแล้วโยนทิ้งน้ำไปเรียบร้อยแล้วสี่หมื่นคะแนนนะครับฉะนั้นอันนี้คือ
อันนี้คือที่ที่ผมมองไว้ นะครับว่า เอาว่าก้าวไกลเนี่ยนะครับ
ที่มองกันว่าจะได้เยอะเนี่ยถ้าบางคนดูโพล
อย่างนี้เข้าไกลต้องได้เยอะสูงมากเลยไม่ใช่ครับ
เพราะว่าผลจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ จะโดนจะโดนโยนทิ้งน้ำจำนวนมาก
ซึ่งไม่เหมือนกับ ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยผมบอกให้
ของโพลผมเนี่ยก้าวไกล สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ถ้าเป็นบัตรใบเดียวแบบครั้งที่แล้ว ผมว่าก้าวไกลจะได้สสประมาณ เจ็ดห้าสามห้า
ประมาณแปดสิบห้า แปดสิบห้าคน อ่า แต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครับ
เพราะที่ได้มาเนี่ยไม่ได้สอสอเนื่องจากเป็นอันดับสอง
ใช่ครับสองสามสี่แล้วโยนโยนโยนทิ้งน้ำหมดเลย
ต่อให้สองหมดเลยก็โยนทิ้งน้ำครับ
ก็ได้ สิบเจ็ด ที่จากปาร์ตี้ลิสต์เท่านั้นเอง แล้วก็บวก
อาจจะได้สสเขตบ้างบางเขตนะในกรุงเทพอาจจะได้นะครับแต่ว่า

แต่ว่าพอหลุดไปจากนั้นแล้วแน่นอนปัจจัยที่ สาม สี่ มันแรง

ทีนี้ที่ที่อาจารย์สุวิชาอาจารย์สุขุมได้ดูแล้วก็วิเคราะห์ในขณะนี้เนี่ย
คิดว่าในส่วนของฝ่ายค้านเดิมกับรัฐบาลเดิมเนี่ย
แล้วถ้าเขารวมกันเนี่ยครั้งนี้ใครจะได้มากกว่าน้อยกว่า
ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล กับฝั่งของ พลังประชารัฐ
รวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยประชาธิปัตย์อย่างเงี้ย

คือถ้าปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยฟันธงได้ ใช่ไหมครับ ครับ
ก็คือว่า เพื่อไทยบวกก้าวไกลเนี่ย
พรรคนี้เกินเกินเกินห้าสิบ เกินห้าสิบครับ
ถ้ามีหนึ่งร้อยคนเนี่ยสองพักนี้เกินห้าสิบ โอ้เห็นตรงกันเลย สอง

แต่ว่ามันจะไปอยู่ที่เขตไง สี่ร้อยคนตรงนั้น
สี่ร้อยคนตรงนั้นเนี่ยอย่าลืมว่ามันมีเจ้าของเขตอยู่นะ
เขาต้องทุ่มไม่ใช่ว่าเพื่อชนะให้ได้เข้าไปนั่งอย่างเดียว
เพื่อหน้าตาเพื่อลูกเพื่อหลาน
เพราะตอนนี้คนเข้ามาบ้านใหญ่เนี่ยถึงหลานแล้วนะ
พอหลานเนี่ยอาจจะบอกว่าส่วนตัวตอนตัวเองลงเนี่ยตัวเองแพ้ได้
แต่หลานนี่แพ้ไม่ได้นะนะไอ้ตรงนี้มันจึงทุ่มกันสุดฤทธิ์ไงครับ
พอทุ่มกันสุดฤทธิ์ขนาดนี้เนี่ยมันจึงเป็นแบบว่า ทุกคะแนนที่จะชนะกันเนี่ยมีความหมาย
แต่คะแนนที่แพ้โยนน้ำแบบท่านอาจารย์สุวิชาว่า
อาจารย์ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยที่ว่าสองพักนี้รวมกันเนี่ย

เอางี้ถ้าถ้านับโพลขนาดนี้นะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ผมว่าก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละประมาณเอ่อ

เพื่อเพื่อไทยเนี่ยสี่ห้าสี่สิบหกเห็นตรงกันเลยนะฮะ

ก้าวไกลตอนนี้ในโพลผมมันเขาอยู่ที่ สิบเจ็ด

โอ้สองพักรวมกันนี่ไม่ใช่แค่ห้าสิบธรรมดาแล้วนะฮะ
ขึ้นไปหกสิบแล้วนะ ใช่ครับถูกต้องครับไม่ผิดครับ
ที่เหลืออีกสี่สิบก็แบ่งกันไป แบ่งกันไปครับ
นั่นคือปาร์ตี้ลิสต์ครับ นั่นคนละเรื่องครับ แต่เขตสี่ร้อยอะ
ไม่รู้แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีเรื่องของอ่า

แต่คิดว่าอันดับหนึ่งยังเป็น

ถ้าไงในส่วนของศูนย์ดุสิตโพลเนี่ยก็คิดว่าสองร้อยขึ้นนะ
จากสี่ร้อยนะ ทาง นิด้าแล้วคิดว่า สองร้อยครับ คือคือ ผม
ผมคิดจากคิดจากห้าร้อยเนาะ ไม่ขอคิดจากสี่ร้อยกันเพราะเขตมันเท่าไหร่
แต่ผมคาดว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สองร้อยสามสิบ ถึงสองร้อยสี่สิบเก้าอี้คือตอนนี้
คือถ้าโพลตอนนี้ผมคิดว่าอยู่สี่คือผมเคยพูดว่าสองร้อยสี่
แต่ผมเชื่อว่าเลือกตั้งจริงเนี่ยจะโดนแรงต้าน อ่าจะโดนแรงต้านอยู่ท่านหล่นลงมาเหลือประมาณ สองร้อยสามสิบห้าถึงสองร้อยสี่สิบเนี่ยประมาณเนี้ย เพราะมันเหลืออีกเดือนหนึ่ง
อันนี้คือทั้งสองระบบ นิด้าคาดนิด้าโพลคาดว่าเพื่อไทยน่าจะได้สักสองทั้งสองระบบรวมกัน
ก็คงได้ไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ทั้งสองอันนะครับ
ต้องไปเอาทางนั้นมา
ก้าวไกลมี ก้าวไกลมี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กินให้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์พอครับกินไปทั้งตัวเลย เพราะทางอื่นไปแบ่งจากเขาไม่ได้
เพราะว่าเขาเขาแบ่งเขาแบ่งความนิยมกันอยู่อย่างนั้นใช่ไหมฮะ อาจารย์นะฮะ ครับผม
เช่นเดียวกัน ผมคิดว่า เรื่องของคนที่เลือกเนี่ย เราค่อนข้างจะแบ่งกลุ่มได้ชัดเจน ครับ อืม
ใช่ไหมครับเพื่อไทยก้าวไกลมาทางเดียวกัน นะครับอืม
แล้วพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาจะไปในทิศทางที่อาจจะบอกว่าแบ่งเค้กกันแล้ว นะครับ
แต่การที่เขาแตกออกมาเป็นพรรคย่อยๆต่างๆเหล่านี้

ก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลนะตรงนี้

มันต้องมียุทธศาสตร์อะไรออกมาอีกสักอย่างหนึ่งแหละนะครับ

ผมขอสุดท้ายจริงคิดว่าถ้าเกิดว่าทางฝั่งหนึ่งเขา
ทางฝั่งเก่าเนี่ยทางฝั่งพักฝ่ายค้านเก่าเนี่ย

ถ้าเกินสองร้อยห้าสิบอะ เชื่อว่าสวสองร้อยห้าสิบคน
กล้าโหวตนายกให้เขาไหมหรือว่าจะไม่โหวตให้
ยาก ยาก ยากครับ ครับผม ยากทั้งคู่เลย

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
กลับมาพบกันใหม่นะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี